เงินออมเด็กอนุบาลร่วมสองล้านหายไปโดนยักยอก
ล่าสุดนายกเทศมนตรีก็มีการสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
รวมถึงเรื่องนี้เนี่ยคือก็ไปถึงปปชจังหวัดแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งนายอิสระพงศ์อิสระพันธ์ผู้อำนวยการ
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ

ไปสอบถามเจ้าหน้าที่โรงเรียนอนุบาลบ้านช้าง

กรณีที่มีเฟซบุ๊กใช้ชื่อว่าพังงาน่าอยู่
แท็กร่วมกันแชร์ตีแผ่ความจริงที่ถูกปิดบัง
แล้วก็มีการกล่าวถึงคุณครูอนุบาล
ว่าครูอนุบาลเนี่ยไป

เขาแฮชแท็กมาว่าให้ร่วมกันตีแผ่ความจริงที่ถูกปิดบัง
แล้วก็บอกว่าแฮชแท็กยักยอกเงินฝากอนุบาลร่วมสองล้าน
คือรายละเอียดเนี่ยค่ะมีใจความบอกว่าโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนนี้
มีการยักยอกเงินธนาคารโรงเรียนของเด็กอนุบาล
ชั้นอนุบันหนึ่งอนุบันสองอนุบันสาม
ความจริงมันมาแตกตอนที่เด็กอนุบาลสามต้องไปเรียนต่อ
แล้วมีหนึ่งห้องเขาไม่ได้เงินคืนค่ะ
แล้วทางผอปปชจังหวัดพังงาเนี่ย
ก็เลยเข้าพบครูเวรก็ปฏิเสธนะว่าไม่ทราบเรื่อง
ส่วนผอแล้วก็ฝ่ายบริหารของโรงเรียนไม่อยู่อีก
ติดภารกิจราชการเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพังงาก็คือนายนายชูโชธโกยกุล
บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดจริงเกิดมาตั้งแต่ปีห้าแปดแล้ว
ตอนนั้นทางเทศบาลเองก็ไม่ได้รู้เรื่องมาก่อน
โครงการนี้มาเกิดขึ้นจากทางที่เจ้าหน้าที่ของโรงเรียน
เขาทำเป็นโครงการออมทรัพย์ออมความดี
คือให้ผู้ปกครองของเด็กฝากเงินอันนี้แล้วแต่กำลังนะ
แล้วครูประจำชั้นของแต่ละชั้นเนี่ยในโรงเรียนเขาก็เขาก็เป็นคน
ครูประจำชั้นเก็บไว้ เป็นคนดูแลจัดการ
ใช่แล้วเดี๋ยวก็มารวมเป็นกองทุนของเด็กอนุบาล
แล้วในโรงเรียนเขาก็ดำเนินการทุกห้องเลยนะ
เรื่องมาแดงขึ้นตอนที่เด็กอนุบาลสามจบแล้ว
จะต้องขึ้นชั้นปฐมต่อแล้วต้องไปเรียนที่โรงเรียนอื่น
ทีนี้มันก็ต้องได้เงินส่วนนั้นมาไงคะ
ส่วนครูเจ้าของโครงการก็ไม่สามารถเบิกจ่ายถอนเงิน
ให้กับเด็กอนุบาลสามได้ครบเรื่องมันก็เลยแดงขึ้น
พอเข้าไปสอบถามปรากฏว่ามีครูคนหนึ่ง
เขายอมรับว่าเป็นคนรับเงินจากครูประจำชั้นของเด็ก
ยอดเงินฝากตามโครงการออมทรัพย์เลย
แต่ส่วนที่ไม่ได้เอาไปฝากเนี่ยคือไม่ได้ฝากตามที่ครูประจำชั้นให้มา
ทีนี้รวมกันยอดมันก็เลยเยอะไงคะ
นายกเทศมนตรีบอกว่าล่าสุดรู้แล้วว่าครูคนนั้น
ก็เคลียร์เงินให้เด็กไปแล้วยอดรวมมันเกือบสองล้าน

เหลืออีกสักประมาณ ห้าถึงหก แสนบาท
แล้วก็มีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ให้ดำเนินการตามกฎหมายทางราชการ

ซึ่งมันเป็นเงินออมของเด็กใช่ไหมคือถ้าจบอนุบาลสามเสร็จ จะต้องได้
ต้องได้คืนมานะฮะ เงินหายไปไหนนะครับ แต่ก็ไม่ได้เงินส่วนนี้ไป ค่ะ